เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้าและความเคลื่อนไหว
คดีหวยสามสิบล้านบาทกันก่อนนะครับ
ครูปรีชาและเจ๊บ้าบินยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองปราบรามนะครับ
กองปราบจะพาไปยื่นฝากขังที่ศาลวันพรุ่งนี้
ก็ต้องไปขอประกันตัวพรุ่งนี้เช้าที่ศาลนะครับ
ขณะที่วันนี้ตลอดทั้งวันมีญาติของทั้งสองมาเข้าเยี่ยมอย่างไม่ขาดสายนะครับ
ขณะเดียวกันเจ๊พัดกับเจ๊เกียวซึ่งเป็นเพื่อนของเจ๊บ้าบินเป็นแม่ค้าสลากอยู่ที่กาญจนบุรี
วันนี้ยังออกขายสลากตามปกติแล้วก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยมาถึงเจ๊บ้าบินด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรารวบรวมความเคลื่อนไหวทั้งวันมาให้ติดตามนะครับไปติดตามจากรายงานครับ
ญาตินางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน

ก่อนนำน้ำอาหารและขนมเข้าไปเยี่ยม
โดยใช้เวลาเยี่ยมนานกว่าหนึ่งชั่วโมง

ก็ไม่ได้ตอบคำถามใดต่อสื่อมวลชน
บอกเพียงว่านำกาแฟมาให้ครูเท่านั้น
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สิบเวรหน้าห้องขัง
ผัดกะหล่ำปรีราดข้าวมาให้
เป็นอาหารมื้อแรกหลังจากถูกคุมค้าง
บรรยากาศที่กองบังคับการปราบรามตั้งแต่ช่วงเช้า

ผู้ต้องหาคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน

หลังจากถูกคุมตัวมาสอบสวนและบันทึกถ้อยคำ
กับพนักงานสอบสวนกองกำกับการห้า
กองบังคับการปราบปรามนานกว่า หก ชั่วโมง

ซึ่งทั้งสองคนยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
สภาพของห้องขังทั้งสองคนเป็นห้องขังที่ติดกัน
แต่เจ๊บ้าบินต้องขอให้ตำรวจนำเก้าอี้พลาสติกมาให้นั่งหลับ

เนื่องจากเคยรับการผ่าตัดบริเวณหลังมาก่อน
ทำให้ไม่สามารถนอนกับพื้นห้องได้
ต้องอาศัยนั่งหลับบนเก้าอี้แทน

นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือฟ้า

โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
ก่อนออกมาเปิดเผยว่าครูสบายดี

ไม่เครียดไม่ได้กังวลไม่ได้ฝากอะไรถึงใคร
ส่วนเรื่องการประกันตัวได้เตรียมหลักทรัพย์จำนวนหนึ่ง
และประสานในเกรียงไกรนาควรี

ดำเนินการยื่นเรื่องประกันตัวครูปรีชาและเจ๊บ้าบินแล้ว
โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนกองปราบราม
ได้เชิญครูปรีชาไปสอบปากคำเพิ่มเติมต่อจากเมื่อวาน

ส่วนเจ๊บ้าบินมีสีหน้าเคร่งเครียด

ระหว่างการสอบสวนได้ทานยาโรคความดันที่พกมาด้วย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดอาการเครียด
จากนั้นครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
ถูกตำรวจคุมตัวออกมาจากกองกำกับการห้า
กองบังคับการปราบปรามเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
ท่ามกลางกำลังตำรวจที่คุมตัวเขาทั้งสองคนอย่างเข้มงวด
โดยทั้งสองคนไม่ขอตอบคำถามสื่อมวลชน

ก่อนยอมเดินเข้าไปนอนในห้องคุมขังเป็นคืนที่สอง

ตำรวจกองปราบรามจะนำตัวทั้งสองคน
ขออำนาจสารอาญารัชดาพิเศษฝากค้าง
ด้านนางพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัดแม่ค้าลอตเตอรี่
วันนี้มาตั้งแผงขายลอตเตอรี่ตามปกติ
บริเวณตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทย

แต่ก็รู้สึกเป็นห่วงเพื่อน

ส่วนนางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียว
วันนี้ไปขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม
บอกว่าก่อนหน้านี้ได้โทรศัพท์คุยกับเจ๊บ้าบิน

ทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอนไปจบที่ศาล
เข้าคุมตัวครูปรีชาและเจ๊บ้าบินเมื่อวานนี้ว่า
มีเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุราวกับคดีอุกชะกัน
ทำเอาผู้คนตกใจและกองปราบรามออกหมายจับ
แทนที่จะออกหมายเรียกก็ทำให้เกิดความรู้สึกคลางแคลงใจ
แต่ก็ไม่ว่าอะไรคิดว่าเป็นขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่
ในเมื่อตำรวจก็ไม่สรุปเรื่องนี้ต้องไปสรุปที่ศาล ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน